ทุกผู้ชมครับ มีแม่ครัววัยสี่สิบสามปี เมื่อวานนี้นัดเพื่อนที่เป็นผู้ชายมากินเหล้าที่ห้อง
ปรากฏว่าตอนเช้าเป็นศพเปลือยกายอยู่หน้าห้องนะฮะ ค่ะ
นี่ครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับเป็นห้องเช่าหลังร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ ที่ประตูหน้าห้องเนี่ย
ผู้ตายชื่อนางพันนารายสมคำพีอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่ที่พื้นมีผ้าห่มคลุมตัวไว้
แต่ว่าพอเปิดผ้าห่มมานี่เปลือยกายหมดนะฮะมือเกร็งเท้าเกร็ง
เสื้อยกทรงถูกถอดวางทิ้งเอาไว้ที่แถวแถวไหล่ซ้าย
ส่วนกางเกงถูกถอดกองไว้ที่ปลายเท้าด้านขวา
ข้างศพของนางพันรายมีขวดเหล้าที่เปิดดื่มไปแล้ว
เหลือเหล้าอยู่ก้นขวดหนึ่งขวด ไม่พบร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่น
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะฮะ มีเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นผู้ชายนะครับอายุห้าสิบปี นี่ฮะเขาบอกว่าอย่างนี้
เขาบอกเขานี่เพิ่งคบกับผู้ตายได้ไม่นาน
ก่อนเกิดเหตุพันรายเนี่ยโทรมาหาเขาให้มาหาที่ห้องหน่อย
ก็อยู่คุยกันถึงตีสองตีสาม หลังจากนั้นพนาราย ได้ชวนเขาดื่มเหล้า
แต่เขาปฏิเสธเพราะเขาเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เขาก็เลยขอตัวขึ้นไปนอนบนเตียง ในห้องนั่นแหละ
ส่วนพันรายเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขานอนอยู่ด้านล่าง
จนสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ยเขาบอกเขาตื่นขึ้นมา
ก็ยังเห็นว่าพันรายเนี่ยยังนอนอยู่ก็ไปปลุก
ปลุกยังไงก็ไม่ขยับตัว ก็เลยตะโกนเรียกคนข้างห้องให้มาช่วยดู
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาถึงก็อ้าวเสียชีวิตซะแล้ว
พี่กินเหล้าแล้วพี่เหนื่อย
พี่จะเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เช้า นัดกันเช้าว่าจะไป
ยาระงับประสาทผมนะนะ
ก็นัดกับน้องเขาว่าจะไปกันละ

เอาแล้วหมด คนคนที่เสียชีวิตนี่มีโรคประจำตัวไหม
ผมก็คิดว่าเขาจะมีอยู่แต่เขาไม่บอกผม อืม คบกัน
นานยังครับ อืมนานไหมผมก็ ยังไม่นานเท่าไหร่ครับ นี่ พี่เขาบอกเขาไม่ได้
กินเหล้าเลยนะเมื่อคืนอะ เพราะว่าผู้ตายชวนกิน แต่เขา
สุขภาพไม่ค่อยดีเขาก็เลยขึ้นไปนอนดีกว่าตื่นมาสิบ
โมงเอ้า ทำไมเนี่ย นอนไม่ขยับเลยมาปลุกดูเอาตายซะแล้ว
นี่นะฮะ โอ้โห สงสัยจะสุขภาพไม่ดีแกยืนแบบไม่ค่อยไหว
นะแกต้องพิงกำแพงตลอด ท่านผู้ชมฮะเจ้าของร้านอาหาร
บอกว่าผู้ตายเป็นแม่ครัวที่ร้านนะครับ ก็นี่แหละก็เช่า
ห้องอยู่ด้านหลังร้านนี่แหละนะเมื่อคืนนี้ยังเห็นเพื่อน
ผู้ชายขับรถมาหาแล้วก็ชวนกันกินเหล้าในห้องพักนะมา
รู้ข่าวอีกทีตอนเช้าก็อ้าวเสียชีวิตซะแล้ว
เห็นล่าสุดนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
แกก็ไม่เคยไปโรงพยาบาล เพราะแกไม่ได้อยู่ประจำ แกขึ้นขึ้นลงลงที่ภูเก็ต ที่สุราษฎร์อย่างเงี้ยค่ะ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปที่ห้องหลังเกิดเหตุอีก
ครั้งนะครับหลังจากเจอศพเมื่อช่วงสายสายได้คุยกับเพื่อนข้าง
ห้องบอกว่าตัวของนางพันรายผู้ตาย เพิ่งมาทำงาน เมื่อช่วงสิ้นเดือน
พฤษภาคมนะเป็นแม่ครัวร้านอาหารแถวนี้นี่แหละ ไม่ค่อยได้คุย
เรื่องส่วนตัวอะไรกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยอะไรกันแต่จะเห็น
มีเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยมาหาที่ห้องบ่อยเพื่อนข้างห้องบอกว่า
ผู้ตายเขาเป็นคนกินเหล้าหนักมาก กินแบบกินทุกวัน คือกิน ค่ะ
คนเดียวเนี่ยกินแบบวันหนึ่งกลมหนึ่งหมดเกลี้ยงอะนะบางทีก็ยัง
เพื่อนข้างห้องไปนั่งกินด้วยกินเหล้าเสร็จก็แยกย้ายกัน
นอน ซึ่งดูแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะ แต่เคยเห็นกิน

เป็นคนที่ตื่นเช้านอนดึกกินเหล้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินเหล้าเยอะกินทุกวัน กินเหล้าเยอะไหม
กินเพียวๆด้วย กินเพียวๆด้วย อะไร กินเพียวๆด้วย
เยอะแบบวันละกี่ขวดพี่ โอ้ถ้าวันไหนที่เขากินเยอะๆก็วัน
ถ้าสองขวดกลมหนึ่งได้สองกลมได้นะ

แต่ส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้อยู่นี่ไงพี่ไป
ไปมา พอรู้ไหมว่าเขามีโรคประจำตัว

ทานยาอื่นร่วมด้วย มีค่ะ

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่รู้ว่าแผงแผงนึงมันก็ยุบไปอยู่อะไรก็เห็นกิน
ส่วนญาติของผู้ตายนะครับบอกว่าได้คุยกับเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายที่อยู่ในห้องที่เกิดเหตุแล้วล่ะนะ

เขาบอกว่าผู้ตายก็กินเหล้าคนเดียวแล้วก็น่าจะ
ล่าง อาจจะมีการเกร็งแล้วก็เสียชีวิตเพราะมือเท้าเกร็งอยู่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ส่วนเพื่อนผู้ชายคนนี้นะที่เขาสนิทกันเขาก็มอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพให้กับญาติผู้ตายไป แปดพัน บาท
ผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับ
พบว่านางพันรายที่เสียชีวิต เสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะฮะ
ติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับที่บ้านเกิดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ส่วนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจินบุรีนะฮะ ค่ะ